ไปดูปัญหาหมาจรจัดกันหน่อยนะคะยังคงเป็นปัญหาเรื้อรัง

เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะ
มีเด็กชายชาวฟินแลนด์วัยห้าขวบถูกหมาจูนจรจัด สี่ถึงห้า ตัวเนี่ยรุมขย่ำ

เพราะว่าที่ลำคอใกล้กับลูกกระเดือกมีรอยเขี้ยวสองรูเลย
ส่วนที่ขานี่แผลเวอะเลยค่ะยาวห้าเซนติเมตรได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นย่านการค้าหน้าหาดอ่าวนางค่ะเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้เอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตอ่าวนางก็รีบนำตัวเด็กชายชาวฟินแลนด์วัยห้าขวบ
เพราะว่าเขามีบาดแผลทั่วตัวอย่างที่บอกที่ลำคอ
มีรอยเขี้ยวสองรูใกล้ลูกกระเดือกน่องขวามีรอยแผลฉีกขาดยาวประมาณห้าเซนติเมตร
คุณหมอก็รีบทำแผลแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
กับป้องกันบาดทะยักษ์ให้แล้วก็ให้นอนรอดูอาการอีกสักระยะ
ที่เห็นผู้ชายที่ยืนอยู่เนี่ยคือคุณพ่อของน้องนะคะ
นายแอปโปนิคูล่าก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาและลูกชายรวมสามคนเนี่ยกำลังกลับขึ้นมาจากบริเวณชายหาด
โดยลูกชายคนที่ประสบเหตุไว้ห้าขวบเนี่ยตามเดินตามขึ้นมาทีหลัง
แล้วอยู่มีฝูงหมาจรจัด สี่ถึงห้า ตัว วิ่งกรูเข้าไปรุมขย่ำทำร้ายลูกชายเลย
พอเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเขากับชาวบ้านระแวกนั้นก็รีบวิ่งมาช่วยเหลือ
เอาตัวลูกออกมาจากฝูงหมาได้ แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
ด้านนายสุไลมารอายุยืนพนักงานขับเรือหางยาวใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่า
ปัญหาหมาจรจัดที่หาดอ่าวนางเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานมากแล้ว
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวถูกหมากัดจนบาดเจ็บมาแล้วหลายต่อหลายราย
อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ใช่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะ
โดยงานที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงเข้ามาจัดการปัญหาหน่อยได้ไหม
แก้ปัญหาหน่อยมันส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแน่นอน
หาดอ่าวนางเนี่ยนักท่องเที่ยวไปเยอะหาดเราสวยแต่มันมีอันตรายแบบนี้เกิดขึ้น
ต้องเข้ามาดูแลกันด้วยรวมถึงบางคนก็บอกว่า
อยากให้ดูเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ด้วย
ครองสัตว์มันก็ดีแต่คุ้มครองคนด้วยได้ไหม
ดูเหมือนเห็นหมาสำคัญกว่าคนหรือเปล่า
เรื่องนี้หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาชนต้องช่วยกันแก้ไข
นะเพราะคนก็สำคัญชีวิตคนนะไม่ใช่ว่าคุ้มครองแต่ชีวิตของสุนัขอย่างเดียว ค่ะ